คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะสุราชธานีหนุ่มวัยสิบเก้า
เขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนบ้านมาต่อว่าเขาเรื่องทำมาหากิน
และเป็นการต่อว่าต่อหน้าคนอื่นทำให้เขารู้สึกเสียหน้า
สุดท้ายเขาบอกเขาไม่พอใจเขาทนไม่ได้
กลับบ้านไปไม่ได้สงบสติอารมณ์
กลับไปคว้าปืนลูกซองแล้วกลับมาอีกทีนึง
กระหน่ำยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตเลยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ทีที่ร่างอันไร้วิญญาณของนายพงศรวงโสภาอายุ สี่สิบสอง ปีมาถึงที่บ้าน แม่ภรรยาและญาติๆของผู้เสียชีวิตถึงกับร้องไห้ระงมด้วยความเสียใจบรรยากาศโศกเศร้าทั้งงานศพ เหตุ
นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ดอนศักดิ์รับแจ้งมีเหตุยิงกัน
มีผู้บาดเจ็บสาหัสที่หน้าร้านขายของชำ
เลขที่สามสองเจ็ดหมู่สิบสองตำบลปากแพรกอำเภอดอนศักดิ์
เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าผู้บาดเจ็บคือนายพงศร
บาดเจ็บสาหัสญาตินำส่งโรงพยาบาลกาญจนดิต
แต่ทนพิษบัตรแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนลูกซองสี่ปลอก
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายธีรพัฒน์สังโชธ
หรือในเบสอายุสิบเก้าปี
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีศุกร์ผู้กำกับการสพดอนศักดิ์กล่าวว่า
ในชั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาให้การสารภาพว่า
สาเหตุเกิดจากความคับแค้น
จากผู้ตายซึ่งเป็นเจ้าของร้านชำเคยต่อว่าหลายครั้ง
เกี่ยวกับตนมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
และก่อนเกิดเหตุขณะที่เดินผ่านร้านของนายพงศร

ได้กลับไปที่บ้านซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตร
เพื่อไปเอาอาวุธปืนที่มีไว้สำหรับล่าสัตว
กลับมายิงนายพงศรด้วยความโกรธแค้น
ซึ่งหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีไปซ่อนตัวในสวนยางพาราใกล้บ้าน
ต่อมาชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มนายธีรพัฒน์ได้
หลบซ่อนตัวอยู่ในสวนยางใกล้ที่เกิดเหตุ
พร้อมของกลางอาวุธปืนลูกซองออโตเมติกขนาด สิบสอง ยี่ห้อเรมิงตัน
กระบอกภายในเวลา สามสิบ นาที
ด้านนางสาวจุรีรัฐทุบแจ้งอายุสามสิบเจ็ดปี
ภรรยาของนายพงศรเล่านาทีชีวิตว่า
เมื่อวานนี้เธอและลูกชายคนเล็กนั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมกับนางสาวปานจิตและหลานอีกคน
ส่วนสามีขายของอยู่หน้าบ้าน
พอได้ยินเสียงปืนเธอก็คว้าลูกวิ่งเข้าบ้าน
พร้อมบอกสามีว่าอย่าออกไป
ส่วนนางสาวปานจิตก็คว้าหลานวิ่งไปหลังบ้าน
ตอนนั้นเสียงปืนดังสนั่นไปหมด
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิง

ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่านายธีรพัฒน์คือมือปืน
ยืนยันว่าเธอไม่เคยได้ยินสามีพูดแบบนั้น
และในส่วนตัวเธอก็ไม่ได้สนิทสนมกับผู้ก่อเหตุ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ยังเคยมาซื้อของที่ร้านค้าเธอ
และไม่มีวี่แววว่าจะมีความโกรธแค้นอะไร
ด้านตำรวจตั้งข้อหาความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะที่ร่างของผู้เสียชีวิตจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์นี้ วันชนะพันชัยถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี